เหตุการณ์ใหญ่เราก็ตามคดีนี้มาต่อเนื่องนะคะ
กรณีในต้นที่ก่อเหตุเอาน้ำมันราด
จุดไฟเผาเมียแล้วก็เอามีดแทงจนเมียตายเนี่ยนะคะ

ต้องดูคุณผู้ชมเพราะว่าตำรวจก็คุมตัวมานะ
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะเวลาเอาตัวมาทำแผนเนี่ย

เอางี้คุณผู้ชมลองดูช็อตนี้หน่อยละกันค่ะ
เอาเกือบเหมือนกันนะคุณผู้ชม

นี่เป็นจังหวะที่ตำรวจคุมตัวในต้น
นายพิสุทธิ์สิริจันโสดา
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สมุทรประการ

ก็ต้องเอาตัวกลับมาจุดที่เกิดเหตุอยู่
หน้าโรงบำบัดน้ำเสียในนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่สมุทรปราการ

ฝ่าวงล้อมเข้าไปไปตบหัวในต้นด้วยความโกรธแค้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบกันตัวออกไปนะคะ
แล้วมีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ญาติของคนตาย
ก็มารอดูการทำแผนจำนวนมากค่ะ
ตำรวจต้องเอากำลังตำรวจมาเป็นร้อยนาย
ตำรวจก็ต้องประกบในต้นเอาไว้ตลอดเวลา
เพราะว่ากลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมค่ะ

ก็เริ่มจากตอนที่ในต้นขับรถมามาจอดตรงนี้

หลังจากนั้นก็เดินลงมามาขอน้ำจากพลเมืองดี
แล้วผู้ตายก็วิ่งหนีลงมาจากรถในต้นก็วิ่งตาม
ตอนนั้นเนี่ยตัวภรรยาไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีตรงรถสองแถว
ก็คือคลิปที่มีชาวบ้านเนี่ยแอบถ่ายเอาไว้ได้นี่แหละค่ะ
จังหวะนั้นน่ะในต้นโมโหนะวิ่งตามมา
เอาน้ำมันสาดใส่ ตัวเมียแล้วก็ใส่พลเมืองดี
โอ้โหจังหวะนั้นฝั่งภรรยาก็ทรมานนะ

ในต้นก็กลับไปเอามีดที่รถตามไป
แล้วก็ไปก่อเหตุกระหน่ำแทงตรงคูน้ำ
หลังจากนั้นก็กลับมาที่รถกระบะสีขาวคันนี้

ตอนทำแผนในต้นบอกสั้นนะ
ว่าเสียใจที่ฝั่งครอบครัวของผู้ตายไม่ให้อภัย
แล้วเนี่ยเครียดมาก เครียดมากอืม

เมื่อวานนี้ตอนจับกลุ่มตัวได้นักข่าวก็ถามเหมือนกัน
ว่าไปทำอะไรที่สะพานบางประกง
เขาก็บอกว่าเขาจะกระโดดน้ำจะฆ่าตัวตาย
วันนี้ก็บอกเหมือนกันบอกว่าเครียดมาก
อยากฆ่าตัวตายตามคิดถึงเมียรักเมียมากค่ะ
ผ้าผ้าเช็ดตัว ใช่

แล้วลาดอะทำท่าลาดสาดไปยังไงสาดยังไงฮะ

พี่พี่ทำไมไม่ให้ผมคุย
ก่อน ยังครับ เสร็จแล้วก็ยังไงจุดไฟ อ้าวไงอีก

ไปวัดมาเนี่ย เมื่อวานเขาว่ายังไงครับพี่ คนพี่ลงก่อนลงก่อน
โอ้โหนี่ตำรวจต้องคอยกันตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ส่วนอีกสองจุดเนี่ยที่ไปทำแผนก็คือตรงหอพักค่ะ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ประมาณสามกิโลนะคะ
แล้วก็จุดที่ไปจอดรถตอนแรกเลยก็คือหน้าสนามกอล์ฟ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณนักสามร้อยเมตร
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เก็บข้อมูลทั้งหมดนะคะ
แล้วก็มีการนำตัวในต้นกลับไปเนี่ยนะคะก็เป็นบรรยากาศการทำแผนที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์ครับผู้กำกับการสภบางปู
นะครับเล่าให้ฟังว่าหลังสอบปากคำในต้นตลอดทั้งวันเนี่ย
ตัวในต้นมีอาการเครียดครับบ่นอยากฆ่าตัวตาย
ท่านก็เลยกำชับสิบเวรที่ดูแลหน้าห้องขังเนี่ยต้องดูเป็นพิเศษเลยนะ
อย่าคลาดสายตาเชียวต้องแยกขังเดี่ยวเนื่องจากว่าจะมีกล้องวงจรปิดไว้ดูได้ตลอดครับ
ส่วนวันนี้ผู้ต้องหาก็คือในต้นเนี่ยดูอาการดีขึ้นแต่ยังคงยืนยันในคำให้การเดิม
และเขาเต็มใจจะมาชี้จุดประกอบคำให้การในวันนี้ด้วย
โดยในต้นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่มือด้วยเพราะว่าโดนไฟลวกครับ
หัวเข่าก็ถลอกจากการปีนขึ้นมาจากคูน้ำแต่ว่าญาติในต้นยังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาแต่อย่างใด
ข้อหาเดิมที่ตำรวจแจ้งไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
แล้วก็ข้อหาพกพามีด
เจ้าหน้าที่ท่านบอกมั่นใจนะในพยานหลักฐานทั้งคลิปทั้งประจักษ์พยาน
คือพยาหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนถึงพฤติการในการก่อเหตุครับ
เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่ในต้นเขาพกไว้
ที่มีไว้ในรถมันไม่ใช่อุปกรณ์ปกติ
มันแสดงถึงการเตรียมการมาก่อนอย่างชัดเจน

ที่ตอนแรกในต้นเขาบอกว่าอะไรนะก็พกติดรถเอาไว้อยู่แล้ว

ก็บอกเหมือนกันบอกว่าก็มีดก็พกติดตัวเอาไว้ตลอดอยู่แล้ว

โดยผู้ต้องหาครับไม่มีอาการป่วยทางจิตนะครับ

แต่คาดว่าสาเหตุก็มาจากพฤติกรรมส่วนตัวนี่แหละ
ร่างกายในร่างกายไปตรวจดูไม่เจอสารเสพติดครับ
แต่ยังรอผลจากแพทย์เพื่อความชัดเจน
ทั้งนี้ได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บแล้วก็รอผลตรวจแพทย์
ก่อนจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าครับ
พรุ่งนี้จะคุมตัวในต้นผู้ต้องหา
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรประการต่อไปครับ

ประเด็นที่บอกไปเมื่อกี้
ว่าตัวในต้นไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตเพราะอะไรรู้ไหม
คือเขาก็ต้องไปตรวจสอบดูมันมีข้อมูลหนึ่งค่ะ
ข้อมูลที่ว่าพ่อของในต้นเนี่ย
ก็เคยก่อเหตุฆ่าเมียตัวเองซึ่งเป็นแม่ของในต้นมาแล้ว
แล้วตอนนั้นพ่อก็ก่อเหตุไปแล้วพ่อก็ติดคุก

แต่เรื่องตรงนี้ปูมหลังในวัยเด็กเนี่ย
มันจะมาเอามาเป็นคำกล่าวอ้างเพื่อเป็นเหตุให้บรรเทาโทษไม่ได้นะ
เพราะตัวในต้นเองก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอาการป่วยทางจิตอะไร
เพราะเราไปคุยเรื่องนี้ค่ะไปที่ขอนแก่น
ไปคุยกับเพื่อนพ่อของในต้นชื่อว่าคุณป้าปรานีนะคะ
ปรานีบอกแบบนี้เลยมันเป็นเรื่องของเวรกรรม
พ่อของต้นน่ะเคยฆ่าเมียตัวเองเมียของ

ตอนนั้นต้นยังแบบเป็นเด็กอยู่เลยแล้วพ่อก็หนีไป
แล้วก็โดนดำเนินคดีพ้นโทษออกมา
เหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ต้นจะเดินตามรอยพ่อซ้ำรอยพ่อแบบนี้เหรอ
แล้วป้าปรานีบอกด้วยนะว่าที่ผ่านมาต้นมีแฟนเยอะ
มีผู้หญิงมาที่บ้านหลายคนไม่ซ้ำหน้าเลย
แบบที่มีฐานะก็มีพ่อของต้นยังมาคุยกับฉันเลย
บอกว่ากลัวเหลือเกินกลัวว่าไอ้ต้นเนี่ยมันจะไปหลอกเงินผู้หญิง
พอมามีเรื่องแบบนี้ค่ะทุกคนในหมู่บ้านก็เลยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
นี่มันคือเวรกรรมที่พ่อต้นเคยทำไว้กับแม่ต้น
ฆ่าแม่ต้นตายฆ่าเมียตัวเองตาย
แล้วก็มาเกิดขึ้นกับลูกชายแบบนี้อีก ลองฟังค่ะ ไปหาพี่หาน้องเลยว่าแกแม่นมึงคือแกแม่นกรรมนำ
พี่น้องว่าพี่น้องทางแม่ไปซื้อของโอ้ยมันคือ พอมันแทงสินะกำมาแทงสินะเป็นหยังคือมาหลายแต่บัดนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เราก็ตามกันมาต่อเนื่อง
แล้วก็ตำรวจทำงานเร็วนะคะสามารถจับกลุ่มตัวได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ